คุณผู้ชมคะขวัญเอาข่าวนี้มาพูดแล้วมาเล่าให้ฟัง

คนที่ทำงานตัวเปียกเกี่ยวกับน้ำอย่างบ่อกุ้งที่นี่
เสร็จแล้วก็จะไปทำต่อไฟสวิตช์ระวังให้ดี
เพราะไฟมันจะดูดแล้วเหตุการณ์นี้มีคนตายสองคนเลยนะคะ
นี่คือสภาพศพค่ะ
คือเขาบอกว่าสองคนนี้เป็นอากับหลานแล้วเขาเป็นคนงานเลี้ยงกุ้ง
ถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะเป็นคนงานเลี้ยงกุ้งทำไมไปถูกไฟดูด
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับแจ้งเขาก็ไปตรวจสอบ
ตำรวจสภโพธารามนะคะบอกมีคนถูกไฟดูดค่ะ
อยู่ที่บ่อกุ้งอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์นะคะ
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งกล้ามกราม
เขาเพิ่งมีการสูบน้ำออกไปเพื่อที่จะจับกุ้งส่งขายที่ตลาด
ตรงประตูเหล็กทางเข้าบ่อกุ้งปรากฏว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ
ก็ไปเห็นว่ามีศพคนอยู่ตรงนั้นแล้วชื่อว่านายเกี้ยวอายุสามสิบปี
เขานอนเสียชีวิตอยู่หน้าประตูเหล็ก
แล้วมีร่องรอยไหม้เกรียมจากการถูกไฟดูดที่บริเวณทั้งใบหน้าแล้วก็มือค่ะ
แล้วยังไปพบกับหลานของเขาชายอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นหลานชายของในเกี้ยวคนแรกนี่แหละค่ะ
เขามีร่องรอยถูกไฟดูดเหมือนกันนะคะที่บริเวณมือขวา
ตามร่างกายไม่ได้พบร่องรอยถูกทำร้ายอะไร
ทั้งคู่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นอาหลานกันเป็นแรงงานชาวกัมพูชา
บริเวณบานพับประตูเหล็กทางเข้าบ่อกุ้งมันมีสายไฟค่ะคุณคิงคุณผู้ชม ครับ
ต่อมาจากแผงไฟซึ่งฟังนะคะมันขาดชำรุด
จนเกิดกระแสไฟรั่วเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ต้องตัดกระแสไฟก่อนเลยแล้วถึงเข้าไปดูศพคนตายได้
สอบถามในกี่ในกี่เป็นพ่อของหนุ่มอายุยี่สิบสองที่เสียชีวิตนะคะ
พ่อเนี่ยบอกแบบนี้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยมารับจ้างจับกุ้งไปขาย
ก็สูบน้ำออกจากบ่อเสร็จแล้วตอนตีสองเสร็จหลังจากนั้นเนี่ย
เอากุ้งไปส่งตลาดจนหมดเหลือแต่ตัวลูกชายของเขากับเนี่ย
น้องชายเฝ้าอยู่ที่บ่อคาดว่าทั้งคู่เนี่ยพยายามจะช่วยกันค่ะ
ตั้งเครื่องสูบน้ำในคลองเพื่อจะดึงน้ำเข้าบ่อ
โมงเช้าทุกคนกลับมาปรากฏเอ้าทำไมทั้งคู่อาหลานนอนตายอยู่ตรงนั้นแล้ว
จะเข้าไปช่วยแล้วมีญาติคนหนึ่งบอกรู้สึกได้เลยว่าถูกไฟดูด
โชคดีไม่ได้รับอันตรายนะคะ วันนี้ ไฟมันขาดไง ไปจับปรุงเสร็จแล้วส่งตลาดเรียบร้อยกันหมดแล้ว ตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ครับอยู่พม่าคนหนึ่งมานอนอยู่ข้างในนู้นมานอนรับ
มันไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานเบื้องต้นแบบนี้ว่า
ทั้งคู่อาหลานลงไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
จังหวะคุณนึกว่าไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำตัวเขาต้องเปียกไง
พอเขาขึ้นมาจากน้ำเขาก็เลยไปจับประตูเหล็ก
ตรงนั้นมันมีไฟรั่วอยู่
แล้วคนเป็นอาอาจจะถูกไฟดูดคนแรกหลานชายพยายามเข้าไปช่วย
แล้วก็เลยถูกไฟดูดทั้งคู่จนเสียชีวิต
ตำรวจจะส่งศพไปที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
เพื่อชนสูตรหาสาเหตุอีกครั้งอย่างละเอียดค่ะ